คนโน้นคนนั้นบอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ มัน
จะตายก็ตายแล้วกัน
เอาล่ะจบเพลงแล้วมั่นใจไหมเมื่อกี้ร้องไปแจง
มันมีไม่มั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ

และในใจเรามีความสุขไปกับความขำเราด้วยไหม

ในช่วงเวลานี้ถ้าแจงมีสติครบอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกว่านี้
แต่พอมันไม่สมบูรณ์ในความไม่สมบูรณ์มันก็สวยงาม

ในที่สุดเราหัวเราะเราก็มีความสุขได้ในแบบที่เราเป็น

เพราะว่าถ้าหนูแบบไม่มีอารมณ์แบบนี้
ก็ความไม่สมบูรณ์มันมาพร้อมกับความสุข
หนูก็ไม่ได้ซีเรียสกับที่หนูเป็นแบบนี้
แต่ถ้าจะไม่ให้ซีเรียสมากกว่านี้

ฟังหน่อยสิครั้งนี้จะไม่ให้แจงหลบอีกแล้วจะหันให้ไปสบตา

นักสู้รุ่นจิ๋วของเรานะครับร้องไปแล้วนะครับเพลงเป้าหมายของเขาเลย
เพราะฉะนั้น น้องแจงร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
จับไม้ไว้จับไม้ไว้ จับไม้ไว้เดี๋ยวล้ม
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้อง
ร้องได้ครับ โอเค

ร้องได้ในเพลงนี้รับราคาหกหมื่นบาท
หมื่นบาทครับ
เป็นเพลงเป้าหมายด้วย มา มา

เอาละครับเพลงเมื่อสักครู่นะครับที่ร้องไปในเพลงที่สี่นะครับ

ตะกะแตนชนระดานั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ที่เด็ดอีกเพลงหนึ่งนะฮะ

นี่เลยเพลงเป้าหมายที่หกหมื่นมาแล้วแล้วตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

ลังจะเข้าสู่เพลงที่๕
แปดหมื่น แจง

ไปอยู่ใกล้ญาติพี่น้องด้วยมีความสุข
เอาล่ะแจงตั้งสติให้ดี

สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เสียงเมื่อกี้คือเสียงของเงินแปดหมื่นบาท

พอจะร้องได้ประมาณประมาณไหน
ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะประมาณห้าสิบห้า

ก็คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ห้าแปดหมื่นบาท
คือถ้าตอนนี้ถ้าแจงบอกว่าหยุดก็ได้ก็ได้ตามเป้าหกหมื่นบาท
แต่ตัวช่วยแจงยังไม่ได้ใช้เลย
ในตัวช่วยเนี่ยคงทราบดีแล้วมันมีข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องเพลงเก่งตัวเองมีอะไรต้องสารพัดที่มันใช้ได้
แต่ถ้าเพลงนี้มันห้าสิบห้าสิบ
เราก็ต้องคิดแล้วเราจะหยุด
หรือเราจะไปต่ออันนี้ต้องตัดสินใจแล้ว
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
แจงจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้นะครับ
ตัวช่วย มีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ถึงเพลงนี้แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

เพลงตัวช่วยที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ
แจงเพลงแรกที่แจงบอกพี่ชื่อเพลงอะไรนะ

รอเพราะรักแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร?

รอพ่อรักกับก้อนหินสิ้นใจอะไรยากกว่ากัน

หรือ ว่าอีกทางเลือกหนึ่ง Ne.

ตอนนี้เปิดไปแล้วแผ่นแรกเป็นได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงนะครับ
น้องยังไม่ตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดีครับ สามค่ะ สามนะครับ

เป็นเหตุ หัวเราะไป

ครับ

เพลงนี้ยากไหมสำหรับแจง
ก็เหมือนเราพอรักอะค่ะ
เคยฟังแล้วก็คุ้นดนตรีถึงจำได้แต่ว่าก็ฟังมานานแล้ว

หนูขอปรึกษาย่าได้ไหมเอาถามย่าเลย
ถ้าเขาไม่ได้ก็ ไม่ต้องนี่หรอก

ลองก็เอาตี

ซะเหนื่อยแล้ว

สำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
หลังจากไตรตรองและปรึกษาคุณย่าแล้วนะครับ

หมื่นบาทที่สะสมมาในเพลงที่ห้านะครับแต่ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งแสน
แต่ถ้าร้องผิดก็เหลือสี่หมื่นบาทตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้น
แจงครับ น้องแจงจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต